เจาะประเด็นหลังม่านเหล็กคิวบาประเทศคอมมิวนิสต์หนึ่งเดียวในซีกโลกตะวันตก ความเปลี่ยนแปลงและโอกาสหลังคลายกฎเหล็ก พร้อมปรับปรุงสัมพันธ์กับประเทศมหาอำนาจเพื่อนบ้านอย่างสหรัฐอเมริกา รายงานตรงจากกรุงฮาวาน่ากับผมชัยรัตน์ถมยา ในไทยรัฐเจาะประเด็น สิบสาม เมษายนนี้ ยี่สิบสาม นาฬิกาทางไทยรัฐ